อีกหนึ่งภาพแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกโพสต์ผ่านสังคมออนไลน์อย่าง เฟซบุ๊ก
ทำเอาหลายคนนะคะที่ได้อ่านแล้วก็เห็นภาพนั้นเนี่ยต่างพากันหลั่งน้ำตาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ
เป็นภาพของคุณยายท่านหนึ่งที่ก้มกราบ นำพวงมาลัยไปก้มกราบลงบนภาพพระบรมฉายาลักษณ์หลังจากที่สูญเสียพ่อหลวงค่ะ
นี่คือภาพของคุณยายในจังหวัดกาญจนบุรีที่กำลังก้มมองภาพพ่ออันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย
ที่ได้ตีพิมพ์ลงบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเมื่อวานนี้
โดยคุณยายหลั่งน้ำตาแล้วก็นำพวงมาลัยมากราบลงที่พระบรมฉายาลักษณ์
ภาพนี้ถูกโพสต์โดยดีเจโจอี้ประจำสถานีวิทยุกระจายเสียงมทบสิบเจ็ดจังหวัดกาญจนบุรี
เล่าเรื่องราวเอาไว้นะคะว่า
เสียงแม่ร้องไห้ลงกราบด้วยน้ำตาเมื่อแม่ทราบข่าวแม่ผมหูดับต้องรับหนังสือพิมพ์มาอ่าน
หลายคนอ่านข้อความนี้แล้วก็สะเทือนใจนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปที่บ้านพักของดีเจโจอี้
หรือว่านายขจรศักดิ์หนูขาววัย สามสิบสอง ปี ชาวตำบลหนองย่าอำเภอเมือง
โดยสภาพเป็นบ้านห้องแถวชั้นเดียวค่ะ
พบว่าหญิงชาราในภาพก็คือนางยุภาหนูขาววัยหกสิบหกปี
อดีตแม่ค้าขายผักตลาดชุกโดนซึ่งเป็นผู้ป่วยนะคะ
มีความบกพร่องทางหูคือหูดับแล้วก็มีความบกพร่องทางตา
ตาข้างซ้ายคุณยายบอดหนึ่งข้างอยู่ในสภาพเหมือนผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
แต่ว่าข้างฝาบ้านมีปฏิทินภาพพระบรมศาธิสลักษณ์ของในหลวง
มีพวงมาลัยดอกไม้มะลิแขวนอยู่ใต้ภาพ
นางยุภาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่า
ติดตามข่าวจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ทราบว่าในหลวงเนี่ย
ทรงมีพระอาการประชวรหนักมากและพอทราบจากโทรทัศน์ว่าพระองค์ท่าน
เสด็จสวรรคตแล้วก็รู้สึกเสียใจมาก
พอเห็นภาพจากหนังสือพิมพ์อีกก็เศร้าเพราะว่าคิดถึงในหลวงมาก
ทำได้แค่ร้องไห้และทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ตลอดชีวิตทั้งเห็นและได้ยินว่าท่านทำงาน
เพื่อประสบกรณิกรไม่มีเหน็ดเหนื่อย ตัวเองเดิมเป็นแม่ค้าขายผักค่ะ
แต่พออายุได้หกสิบปีก็ล้มป่วยเป็นโรคหูดับ
อีกสามปีก็เป็นต้อหินทำให้ตาข้างซ้ายบอดเดินเหินก็ไม่สะดวก
แต่ก็ได้เงินช่วยจากหลวงทุกเดือนทั้งเบี้ยคนชราหกร้อยบาท
และเงินช่วยเหลือคนพิการอีกเจ็ดร้อยบาท
ข่าวจากทีวี เออ รู้ว่าอาการป่วยมาประชวรมาก ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ได้แต่ภาวนาอธิษฐานขอให้ในหลวง
คงหายคงหายประชวนแต่ท่านก็ไม่หาย
ในหลวง ทรงเมตตา
แม่จ๋ามา
ทางด้านของนายขจรศักดิ์ซึ่งเป็นลูกชายก็เล่านะคะว่า

เพราะว่าไม่เคยเห็นแม่ร้องไห้หนักแบบนี้มาก่อน
ก็เลยถ่ายภาพแล้วก็นำไปโพสต์ค่ะ

ครอบครัวเคารพและบูชาในหลวง
ก็ไม่นึกเหมือนกันว่าจะมีสื่อให้ความสนใจ

แต่ก็เป็นครอบครัวที่รักพระองค์ท่านอย่างสุดหัวใจค่ะ